ยังมีอีกหนึ่งเส้นทางที่อยากจะให้ไปตรวจสอบกันซะหน่อยนะคะ
เพราะว่าหลายคนที่จะเดินทางขึ้นเหนือเนี่ย
บางคนไม่อยากไปเจอ รถติดในสายหลักอืม
เขาก็จะเลี่ยงกันไปใช้เส้นสามสี่ศูนย์นะคะบางบัวทองสุพรรณบุรี
ทะลุออกถนนสายเอเชียช่วงจังหวัดชัยหน้าแทน
ไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะว่าสภาพการจราจรบนถนนสายนี้เป็นอย่างไรนะคะ
ติดตามกันกับคุณพัชรพลลั่นธมเหลือง
รายงานมาจากถนนสาย สามสี่ศูนย์ จังหวัดปทุมธานีค่ะ

จนมาสู่ถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์บางบัวทอง

ขณะนี้ปริมาณรถยังไม่หนาแน่นมากเท่าไหร่นักนะครับ
แต่รถจะไปติดความยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร
บริเวณที่มีการก่อสร้างสะพานข้ามแยก

ที่ตัดออกมาเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนบางบัวทองมุ่งหน้าไปจังหวัดสุพรรณบุรี
ปริมาณรถในช่วงนี้ถือว่ายังไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ

แต่รถจะมาเริ่มติดสะสมบริเวณทางเบี่ยงซ้าย

เนื่องจากมีการก่อสร้างสะพานข้ามแยก
จึงทำให้รถติดยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตร
รถเคลื่อนตัวจุดนี้ได้ช้าลงนะครับ

ช่วงสี่ศูนย์ช่วงเช้ารถจะหนาแน่นนะครับแต่ณเวลานี้รถยังคล่องตัว
ผลมาจากการหยุดยาวหลายวันประชาชนจึงทยอยกลับระหว่างทางนะครับ
ก็มีการตั้งจุดตรวจแล้วก็จุดพักรถเพื่อให้ผู้ขับขี่ได้จอดพักรถในระหว่างทาง
อย่างไรก็ตามนะครับผู้ขับขี่ต้องใช้ความระมัดระวัง
เนื่องจากตลอดเส้นทางมีรถจอดข้างทางเพื่อเลือกซื้อสินค้าและของฝากก่อนกลับบ้านช่วงสงกรานต์ด้วย
หลายคนเลือกใช้เส้นทางนี้นะครับเนื่องจากเชื่อมต่อไปยังจังหวัดชัยนาทและจังหวัดนครสวรรค์ได้
และยังเป็นเส้นทางเลี่ยงรถจิตจากถนนพหลโยธินอีกด้วย
นี่คือสภาพการจราจรล่าสุดที่บริเวณถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์บางบัวทองมุ่งหน้าไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับ
ขอบคุณคุณพัชรพลด้วยนะคะ ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยยังเป็นเป็นวันที่ยังพอเดินทางได้อยู่
พรุ่งนี้อาจจะหนักกว่านี้ นั่นสิครับ ไม่แน่ใจ อะมาดูที่เรื่องของการเดินทางด้วยเครื่องบิน